กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
เช้าวันนี้พบกับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ

มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลให้ติดตามเช่นเคยนะคะ
วันนี้ก็มีทั้งเรื่องใหม่เรื่องซึ้ง

เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันสร้างความฮือฮามากเลยนะคะ
เหตุเกิดที่มชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
คณะบดีเขาได้ทำการปลอมตัว
ก่อนที่จะปรากฏตัวบนเวที
ไปดูซิว่าปลอมตัวเป็นใครค่ะ
เอ่อ คณบดี อะ ค่ะ เดี๋ยวทานทานโทษนะคะ เออคุณมา มาผิดงานหรือเปล่าคุณลุงครับ ห้องสะอาดครับวันนี้ห้องสะอาดไม่ต้องกวาดนะครับ ลุงลุงลุงเคยอู้กันน้องๆคนหน่อย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคณะบดีถอยมา บอกบอกให้ลุงมาก่อน อ่า อ่าได้ครับได้ครับ อ๋ออ่าครับได้ครับผมมีเวลาจำกัดนะครับคุณลุง ทีนี้

ว่าความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่
คณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ตั้งแต่วินาทีแรกถึงนาทีที่

ก้าวขึ้นเวทีแนะนำตัวแล้วก็พูดว่า
เป็นคณะบดีคณะสื่อสารทำได้ทุกอย่างนะคะ
เรื่องนี้เป็นบทความจากสิงคารสิงห์เชียงใหม่

คณะบดีปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะ

เมื่อช่วงเช้าวันที่ผ่านมาค่ะ

รองศาสตราจารย์ธีรพัฒน์วันนรมน

แต่งชุดปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด
ถือไม้กวาดแล้วก็ที่ตักขยะค่ะ
เดินทำความสะอาดเก็บกวาดขยะบริเวณใต้อาคาร
แล้วก็ลานกิจกรรมคณะสื่อสารมวลชน

โดยก็นี่แหละเดินเงียบเดินอยู่รอบ
ไม่ได้แจ้งให้นักศึกษาทั้งรุ่นพี่แล้วก็นักศึกษาใหม่ตลอด
คณาจารย์รับทราบล่วงหน้าเลย
ก็ปิดหน้าใส่หมวกนะคะคลุมตัวก็ปลอมตัวอัพเสิร์ฟอยู่รอบๆ
คิดว่าเป็นแค่เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดคนหนึ่ง
มาทำความสะอาดบริเวณคณะเท่านั้นเองนะคะ
แต่พอถึงเวลาเก้าโมงที่ห้องประชุมบริเวณชั้นสาม
ของตึกคณะสื่อสารมวลชนใหม่เนี่ย
ก็มีการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่กัน
นี่แหละค่ะก่อนที่จะเป็นคิวแนะนำคณะบดี
ก็มีชายเก็บขยะคนนี้ขึ้นมาแทรกคิวบนเวที
ตอนแรกทุกคนก็งงเอ๊ะอะไรยังไงนะคะ
ปรากฏว่าพอถึงเวลาก็ได้ถอดชุดเก็บขยะออกค่ะ
กลายเป็นคณะบดีคณะสื่อสารมวลชน
ก็สร้างความฮือฮาแล้วก็ปราบปลื้มใจ
ให้กับคณาจารย์และก็นักศึกษาเป็นอย่างมาก
โดยคณะบดีคณะสื่อสารมวลชนมชนะคะ

เพราะต้องการให้นักศึกษาได้รู้จักเรียนรู้การมองคน

แล้วก็มีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด
เพื่อเป็นประชาชนที่มีคุณภาพในอนาคตด้วยค่ะ
ส่วนนักศึกษาปีหนึ่งคณะบริหารธุรกิจ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่กว่าพันคนนะคะ
ก็ช่วยกันนำต้นกล้าปักดำนาปลูกข้าว

โดยก็มีชาวนาที่มากประสบการณ์
มาเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำด้วย
สำหรับการปลูกข้าวของกลุ่มนักศึกษาในครั้งนี้
เกิดจากความต้องการของผู้บริหาร

ที่ต้องการให้นักศึกษาที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่

โดยหวังว่าจะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดี

เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่จัดกิจกรรมรับน้องแบบสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะเราเอามาให้เห็นสองมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
เป็นกิจกรรมดีของภายในมหาวิทยาลัย

คณะบดีที่ท่านปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะเนี่ยนะ

เพราะว่าจัดรายการวิทยุของมชด้วย
แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีวิสัยทัศน์กว้างไกล
แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีเป็นที่ชื่นชม

ตกใจมากตื่นเต้นที่โอ้โหคณะบดีปลอมตัว

เพราะว่าท่านก็ปิดหน้าปิดใส่หมวกปิดตาเต็มที่นะคะ
ส่วนเมื่อกี้ที่แม่โจ้ก็สร้างสรรค์สำหรับการรับน้อง

คือคณะบดีเขาทำงานเป็นคนเก็บขยะด้วย

บอกว่าตอนที่ตอนช่วงปลอมตัวที่ทำงานเก็บขยะ
ก็มีแอบลองใจนะบอกว่า
ขอให้นักศึกษาบอกว่าช่วยเก็บตรงนี้หน่อย

เขาบอกว่าบางคนก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดี

ยังไงแต่ ก็ช่วย อืม อ่า อืมนะคะค่ะ
นี่แหละสีสันแล้วก็เป็นความน่ารัก
ที่นำมาฝากกันเป็นข่าวแรกสดใสนะเช้าวันนี้นะคะ